ผู้ชมคะการเลือกซื้อหรือการสร้างบ้านด้วยแนวคิดอนุรักษ์พลังงานนั้นจะช่วยทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้ถึงร้อยละยี่สิบเลยนะคะและในงานมอบรางวัลบ้านจัดสรรอนุรักษ์พลังงานดีเด่นนั้นมีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่าร้อยผลงานค่ะแต่มีเพียงยี่สิบห้าผลงานเท่านั้นที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ประกอบการบางส่วนที่ได้รับรางวัลกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับกลุ่มผู้บริหารและสถาปนิกของบริษัทปรินซิริจำกัดมหาชนแล้วนะคะทักทายทั้งสามท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วย ถามถึงผลงานที่ส่งเข้าประกวดค่ะ เพราะอะไรเราถึงได้รับรางวัลในวันนี้คะ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเรามุ่งเน้นอยากให้คนที่อยู่เนี่ยเป็นมิตรกับธรรมชาติ เริ่มเดิมทีเนี่ยท่านผู้ก่อตั้งคุณเป็นสิริมาเนี่ยอยากให้ธรรมชาติเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรา
งั้นบ้านที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยเราอยากให้เป็นมิตรกับธรรมชาติแล้วเห็นต้นไม้ทุกวัน เพราะเมื่อเราเห็นต้นไม้ทุกวันเราก็จะมีความสุขเพราะบ้านที่โอบล้อมธรรมชาติก็เกิดแนวคิดเป็นบ้านตัว C shape ขึ้นมา เพื่อให้ บ้านตัว C shape ก็จะมีขอดตรง อืมค่ะเป็นยังไงคะ
กลาง แล้วจะเปิดช่องว่างหน้าต่างเพื่อให้เห็นธรรมชาติและให้สายลมผ่านเข้ามาในบ้านได้ตลอดเวลา นี่คือคอนเซปต์หลักของตัวบ้านที่ได้รับรางวัลปีนี้ ค่ะ
หลักการก่อสร้างหลักการออกแบบล่ะคะมีแนวสถาปัตยกรรมยังไงบ้าง
มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ถ้าเราออกแบบบ้านให้สอดคล้องกับธรรมชาติ โดยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ เราก็จะมีความสุข
เทคโนโลยีการก่อสร้างก็ไม่ซับซ้อนอะไรเลย จริงๆแล้วเราเราอยู่ให้มันสอดคล้องธรรมชาติเราก็จะถูกหลักฮวงจุ้ยเพราะ มันก็จะมีความสุข ค่ะ
วัสดุเราก็คัดสรรที่มัน มี สิ่งเป็นพิษกับธรรมชาติที่น้อยสุดที่เป็นไป
แนวคิดสำคัญมากที่ว่าเราจะอยู่กันยังไง

ธรรมชาติก็จะตอบสนองและดูแลเรา

ยกตัวอย่างเช่นหลังคาผนัง
อย่างเราก็จะไม่มีสารที่ก่อสารพิษออกไปกับ สิ่งแวดล้อม
ค่ะ งั้นในผู้ผลิตต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกวัสดุของเขามาแล้วว่า
แต่ละประเภทเนี่ยวัสดุของเขาเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
งั้นเราก็คัดสรรวัสดุที่ไม่เป็นพิษกับธรรมชาติ

ค่ะ คัดสรรวัสดุที่นำมาใช้ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ต่อผู้อยู่อาศัยด้วย ก็เลยทำให้ทางปริญสิรินี่นะคะ ใช่ครับ
ได้รับรางวัลสามปีซ้อนเลยเหรอคะ โอ้พูดถึงความภูมิใจนี้หน่อยค่ะว่า ใช่ครับ

เราเราภูมิใจครับเพราะว่าเริ่มต้นเดิมทีเนี่ย
ทางคุณศิลักษ์เนี่ยเป็นคนรักต้นไม้มาก

จนถึงวันนี้ก็ยังดูแลต้นไม้ทุกวัน

เราก็อยากให้คนมาอยู่หมู่บ้านของปินสลิงเนี่ย

อยู่แล้ว happy กันทั้งคนสร้างและคน อยู่ ค่ะ
จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการของ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ทางบริษัทได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ

เพราะการที่เราเราจะไปหมดโปรโมทตัวเอง
กับ กับผู้ซื้อกับคนที่มาดูโครงการ

มันไม่เท่ากับการที่มีคนกลางสื่อกลาง
ซึ่งจะมาประเมินความเป็น
เป็นสลิว่ามันดีมันประหยัดตรงไหน
มันน่าซื้อน่าหาน่าใช้ยังไง
มันมันมันดีกว่าที่เราจะบอกกับคนอื่นด้วยตัวเองแต่ว่า
มีสื่อกลางที่เป็น มีความน่าเชื่อถือ

ผมว่าลูกค้าเขาก็มีความมั่นใจมาก
ค่ะ ทางผู้ประกอบการก็ทำงานอย่างเต็มที่
ใส่ใจสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องของการลดใช้พลังงาน
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จัดงาน
ก็ถือว่าเป็นคนการันตีผลงานด้วย นะคะใช่ใช่
ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งแล้วขอบคุณมากนะ

อีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลประเภทบ้าน
คือกลุ่มชาญอิสระโดยคุณกรัฐเพชรอิสระ
ที่ปรึกษาด้านการตลาดบริษัทชาญอิสระ
ซึ่งได้รับรางวัลเป็นปีที่สองค่ะ
พูดถึงผลงานของชาญอิสระที่ได้รับรางวัลหน่อยค่ะ
มีแนวคิดที่มาการประกวดยังไงคะ?
ค่ะ เป็นแนวคิดสวนล้อมบ้านในตัวเมือง
ฉะนั้น เราเราพยายามจะเน้นการประหยัดพลังงานการ
เน้นการดูแลสภาพแวดล้อมของ เราให้ดีที่สุด โซเชียล
แล้วก็เน้นความร่มเย็นและอยู่สบายและ
ให้คนที่มาอยู่บ้านเราเนี่ยอยู่ด้วยความสบายค่ะ
ค่ะ นี่เป็นเรื่องของการออกแบบที่เรียกว่าทำให้ประหยัดพลังงานได้จริงๆ
แล้วก็นอกจากนั้นอีกทีนึงขอเน้นว่าเราเป็น บ้านที่มีเพดานสูง
ฉะนั้นการรับแสงก็จะเป็นการรับแสงที่เยอะ
ฉะนั้นตอนกลางวันเนี่ยเราก็ไม่ต้องสามารถไม่ไม่ต้องเปิดไฟได้
ก็เป็นการประหยัดพลังงานอีกแบบนึง
ส่วนกระจกทุกอย่างทุกบานเนี่ย
ก็คือเป็นกระจกทางด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่ง
คือลมพอเปิดปุ๊บลมก็จะ ผ่านไปได้เลย
จากการที่เขาร่วมโครงการทางผู้ประกอบการเองได้รับประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมนี้บ้างคะ

แล้วก็ได้จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนการตอกย้ำว่าเอ้ยเราเป็น

ต่อต่อตัวต่อเราเอง แล้วก็ต่อบริษัทเราเอง แล้วก็ต่อสังคม แล้วก็ สภาพแวดล้อม
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางคุณเข็มแล้วก็บริษัทชาญอิสระมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะและนอกจากนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านสิริจิรพงษ์พันธ์
ยังได้พูดถึงโอกาสและการเติบโตของบ้านอนุรักษ์พลังงานไว้อย่างน่าสนใจค่ะ
โครงการจัดสรรในวันนี้ทุกวันนี้แล้วเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ก็จะเน้นเรื่องการขายเรื่องของการเป็นบ้านอัจฉริยะ
ที่ประหยัดพลังงานและน่าอยู่ไปพร้อมๆกันนะครับ
ซึ่งส่วนนี้ก็ได้สอบถามหลายท่านที่มาแข่งขัน

ซึ่งหลายท่านผู้ประกอบการหลายท่านก็ยืนยันว่า
จุดเด่นที่ช่วยส่งเสริมการขายของหมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับ
ก็คือการเป็นบ้านอัจฉริยะที่สามารถประหยัดพลังงานได้ครับ
ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการก่อสร้างและประชาชนเข้าใจ
และให้ความสำคัญเรื่องบ้านอนุรักษ์พลังงาน
จะช่วยให้เกิดการลดใช้พลังงานได้ในระยะยาว
ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสำคัญที่กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นมาโดยตลอด